ตอนนี้เป็นวินาทีที่สำคัญมากๆนะครับที่ครอบครัวของคุณแม่หยาดฝนจะต้องกู้วิกฤตตรงนี้เพื่อช่วยเหลือชีวิตของคุณยายแก้วซึ่งตอนนี้ชีวิตของคุณยายแก้วนั้นเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายเส้นเดียวเป็นตายมีค่าเท่ากันต้องมาเอาใจช่วยครอบครัวของเขาให้ตอบคำถามให้ได้มากที่สุดถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับเงินรางวัล
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
สวัสดีค่ะ

เทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะวันนี้จะเจอกับเราสามคนพิเศษจริงๆนะคะ

ผู้ชมพี่เอไม่ได้จะมาร้องเพลงร้องลิเกให้เราฟัง
เป็นพิธีกรรายการใหม่ของทางไทยรัฐทีวีนี่

เห็นแล้วครับพอดีผมขอโทษด้วยผมลืมเอาแว่นตาม
นี่คุณผู้ชมถ้าอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้นะจะเห็นได้เลยกับโฆษณารายการใหม่ของเรา
รายการเกมต่อชีวิตนั่นเองนะคะต้องบอกว่ารายการนี้โอ้โหเห็นว่าดราม่าน้ำตาแตก

เกมต่อชีวิตเนี่ยนะครับเป็นเกมที่ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
เกมนี้จะเป็นโอกาสเป็นการต่อลมหายใจกับคนในครอบครัวของคุณ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยนะครับในเนื้อเกมเนี่ยก็จะมีการเรียกว่าเป็นเกมดราม่าที่สุดก็ว่าได้
เพราะว่าจะต้องมีการเล่าเรื่องราวชีวิตที่คุณประสบวิกฤตในครอบครัวนะครับว่ามีวิกฤตอย่างไร

ไม่ร้อง แค่ได้ยินเสียงพี่เอเนี่ยดิฉันน้ำตาก็คลอมาแล้ว
หนูไปอยู่ในนั้นนะแล้วหนูจะรู้ว่าทุกชีวิตนี่เขาลำบากมาจริง
ดีใจมากที่พี่ได้ทำรายการนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่าได้ช่วยเหลือคนยากคนจนจริง

แต่นี้ในรูปแบบของรายการเนี่ยพอเล่าเรื่องราวชีวิตให้เรารู้แล้วอ๋อ
เรารู้ว่าเขาวิกฤตมาแบบนี้ปั๊บ คนคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพอรับรู้เรื่องราวปั๊บ
ตอนนี้ก็จะเข้าในส่วนของเนื้อเกม เนื้อเกมเนี่ยขึ้นอยู่กับการตอบปัญหา อืม
ต้องแข่งกับใครไหมคะพี่เอ๋ ไม่เลยครับมากันเป็นครอบครัว
เพราะว่าครอบครัวนี้จะเป็นคนเลือกคำถามเองแล้วก็เลือกคนตอบเอง
เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนลิขิตชะตาชีวิตของพวกเขาในครอบครัวได้หมดเลย
ถามนี่แบบยากเย็นเข็นใจไหมมหาสมุทรแปซิฟิกคำถาม
โลกนายกคำนงคำนวณเลขอะไรอย่างนี้เกี่ยวข้อง
ไม่มีเลยครับเพราะว่าจริงแล้วก็บอกเลยครับว่าเกมนี้ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
ตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

จริงกติกาว่าดีกว่าแต่ละข้อกว่าจะได้หนึ่งล้านบาทมาเนี่ยมันยากเย็นแสนเข็นยังไงบ้างพี่เอ
ก็คือกติกาเขาจะเป็นคนที่กำหนดพี่จะมีเรื่องทั้งหมดในรายการจะมีให้เลือกทั้งหมดห้าเรื่อง
ก็เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครอบครัวเกี่ยวกับว่าใช้ชีวิตประจำวันอย่างไร
บางคนขายผักขายอะไรเราก็จะเอาเรื่องเกี่ยวกับการขายผักอะไรอย่างนี้ครับมาถาม
น้องคนนึงถนัดเรื่องคอมพิวเตอร์ถนัดในเรื่องของการศึกษาก็จะเป็นการศึกษามาถามเขา
ซึ่งถ้าน้องมาอย่างสมมุติน้องปสี่มาเนี่ยคำถามก็จะอยู่ในระดับของเขาหมดอะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งมันก็จะไม่ได้ยากเกินไปสำหรับ เป็นการช่วยเหลือกันในครอบครัว
เหลือซึ่งกันและกันและเขาก็จะมีหน้าที่เลือกก็คือตัวคนแรกเนี่ยนะครับ
ที่ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนแรกเนี่ยก็จะสามารถเลือกได้ว่าเขาจะตอบเรื่องไหน
ตอบเรื่องไหนแล้วจะสามารถเลือกให้ใครขึ้นมาตอบเรื่องต่อไป
เขาจะเห็นหมดเลยว่าเรื่องที่เรามีให้หมดห้าเรื่องจะเห็นจะรู้กันหมดเลยครับ
คือฟังแบบนี้คุณผู้ชมเหมือนคือเข้าใจเลยว่าคำถามทางรายการที่ตั้งมาเนี่ย
เพื่ออยากจะแจกเงินจริง เพื่ออยากจะไปต่อชีวิตให้กับพี่น้องที่เกิดความวิกฤตในครอบครัวจริง จริง
พูดถึงเรื่องความวิกฤตในครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่ารายการนี้พอพี่เอมาทำเนี่ยอินมาก
น้ำตาแตกแทบทุกเทปเพราะอะไร
โถพี่นึกไม่ถึงนะว่าชีวิตอีกหลายชีวิตที่เขาเข้ามาเนี่ยเขา เขาประสบปัญหาทุกปัญหารุมเล้าในชีวิตเขา
บางคนถึงขนาดว่าจะฆ่าตัวตาย พอมาในรายการเราแล้วเนี่ยเราปลอบเขาไปเราคุยเขาไปเขาดีขึ้น เขาใจชื้นขึ้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนทำบุญทำกุศลด้วยกันคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านก็เหมือนกันนะครับก็
ก็คิดว่าดูแล้วเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแค่นี้ก็ได้อันนี้ส่งแล้วได้บุญไปพร้อมกัน
ตัวพี่เองพี่ผ่านความยากลำบากตรงนั้นมาพี่ถึงได้เข้าใจว่าอ๋อคนเราพี่ผ่านทั้งความยากจน
ผ่านทั้งไม่มีข้าวจะกิน ไม่มีเงินที่จะไปโรงเรียน แล้วก็บ้านที่เคยอยู่เนี่ยบางทีผุพังนู่นนี่นั่น ค่ะ อืม
พอเขามาเนี่ยพอเรื่องราวที่เขาเล่ามาปั๊บตรงนี้เราเคยเจอมา
กลั้นไม่อยู่จริงน้ำตาในตรงนั้นรวมทั้งทีมงานด้วย
กว่าจะมาเป็นเอชายามิดชัยลิเกพันล้านหมื่นล้านตรงนี้อย่างที่พี่เอเล่าให้ฟังคุยกันก่อนเข้ารายการ
เมื่อกี้คุณผู้ชมบอกว่าบ้านเนี่ยหลายคนอาจจะมีหลังคา มีห้องนอนห้องน้ำเรียบร้อยทุกอย่าง อำนวย
แต่บ้านพี่เอก่อนจะมาเป็นเอชายามิดชัยเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
บ้านของพี่เนี่ยเชื่อไหมว่ามีไม่กี่เมตรนะครับที่เคยอยู่หลังเล็กแล้วก็มีฝาไม้เนี่ยบางทีแล้วเอาไปต่อ
คือเช่าเขามา ผ่อนเขาอะ ค่ะ ไม้ก็ยังต้องผ่อนเขาเลยมาทำ
นอนนอนเบียดกันกี่คนพี่เอในบ้านหลังหนึ่งเนี่ย
คนพ่อแม่ลูกเนี่ยเต็มหลังเลยค่ะถ้ามีคุณปู่ไปอยู่ด้วยเนี่ย
บางทีปู่ต้องไปนอนใต้ต้นกำปูอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นเรารู้ถึงความยากลำบากของความคนไม่มีจริง
ข้าวสักเม็ดนึงเนี่ยเวลาที่จะกินเนี่ยบางครั้งเนี่ยตอนนี้พี่กินอะไรเข้าไปนะ
คือนึกถึงคนยากคนจนเลยครับเขาไม่มี
แล้วอย่าคิดนะว่าเงิน๒๐บาทหรือแม้กระทั่งเงินเงิน๒๐บาทเนี่ย
คิดว่ามันจะเป็นเงินสำหรับโอ้โหจิ๊บสำหรับเรา
แต่คนที่ไม่มี ยี่สิบ บาทเนี่ยมีค่าสำหรับพวกเขา

นั้นเวลาเป็นพิธีกรรายการนี้ค่าตัวรับบ้างหรือเปล่าหรือบริจาคเขาไปหมดเนี่ย
อย่าเพิ่งพูดไปสิ บางที ก็เหลือบ้างไม่เหลือบ้าง อ่า คุณ
ที่เหลือบ้างไม่เหลือบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราช่วงหน้าดีกว่าว่าทำไมถึงเหลือบ้างไม่เหลือบ้างคุณ
ไม่ได้แค่รายการเนี่ยนะจ่ายให้ผู้เข้าแข่งขันอย่างเดียวนะ
พี่เอนี่มีการควักกระเป๋าด้วยนะแต่ว่าช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเจอ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อนะคะว่าเทปแรกประเดิมรายการเนี่ยจะมีเคสหนักหนาสาหัสสักแค่ไหนสักครู่เดียวค่ะ

พี่คะแหมสะดุ้งโยงเลยค่ะคิดว่าจะมีแขกรับเชิญเป็นพิธีกรเพิ่มมา

เป็นพิธีกรรายการของพี่ต่อไปเถอะค่ะกินต่อชีวิตนะคะ
เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องนะคะกติกาไปแล้วเบรกนี้พูดถึงเรื่องเคสหนักบ้างดีกว่า

แม่แก้วซึ่งเป็นแม่ของน้องเท่มาเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่คุณยายเกิดโรคแล้วก็หายใจไม่ออกแน่นหน้าอก
เขาวิ่งไปเพื่อจะไปเอาถังออกซิเจนที่อนามัยหลายกิโลมาก
วิ่งไปวิ่งกระหือกระหอบไปเนี่ยจะไปเอาถังออกซิเจนมาให้คุณยายเพื่อต่อลมหายใจ
แต่พอไปถึงแล้วเนี่ยอนามัยวันนั้นออกถังไม่อยู่แล้ว

เพราะบ้านอื่นเขาก็เกิดวิกฤตเหมือนกัน
เดือดร้อนเหมือนกันเขามาเอาไปแล้วเชื่อไหมว่า
แม่แก้วซุดตัวลง เขาซุดตัวลงนั่ง
แล้วแบบร้องไห้ตรงนั้นเลยร้องไห้แล้วแบบโถแล้วฉันจะเอาอะไรไปให้แม่ฉันลูกฉันก็แย่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยมันมีความรู้สึกว่านี่คือความรักและความห่วงใยกันในครอบครัว
นี่ไงครับถึงได้บอกว่าคนที่ไม่มีจริงคือเขาไม่มีแล้วเขาลำบาก
การที่มีเกมต่อชีวิตมาต่อลมหายใจกับคนในครอบครัวเขาได้เนี่ย
มันเป็นช่องทางหนึ่งที่เขาก็เลยต้องมาสู้ชีวิตกันบนเวทีแห่งนี้
ก็เหมือนเป็นการเรียกว่าเป็นรายการที่ทำให้คุณเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใส่ใจคนในครอบครัวใส่ใจรายละเอียดคนรอบข้าง
แล้วลุงเท่เนี่ยนะเขาบอกว่ายายยายต้องอยู่กับเท่นานนะ
ยายอย่าทิ้งเท่ไปนะพูดกับยายตัวเองก็พูดไม่ค่อยชัด
พูดแล้วก็เหนื่อยคือเขามีอาการชักกระตุกค่ะ
เพราะฉะนั้นโหเราแบบครอบครัวเขาเป็นอะไรที่น่าสงสารมาก
เห็นบอกมาว่าเคสน้องเท่นี่นะคุณผู้ชมที่ได้ติดตามโปรโมทรายการมาก่อนหน้านี้
น้องเท่บอกว่าถ้าเลือกให้มีชีวิตต่อได้เนี่ยให้ยายอยู่ต่อ ใช่
ไหมคะ เขาบอกว่าทำไมไม่เลือกให้ตัวเองเลยลูก
ไม่ครับยายเลี้ยงเท่มาคือเขาพูดดีอะเด็กที่
แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะบวชให้ยายโถพ่อคุณดูสิ ค่ะ
วันนี้ให้พี่เอฝากรายการให้ได้ติดตามกันหน่อยดีกว่านะฮะ

แต่ว่าก่อนจะมีรายการเกมต่อชีวิตเนี่ยก็มีร้องได้ให้ล้านเหมือนกัน
เขาบอกอันนี้ก็ดราม่าต่อเนื่องกันยาวกันมาเลยนะฮะ
คือจริงไม่ต้องเปลี่ยนไปไหนครับก็คือดูเกมต่อชีวิตไปเลย

ว่าเครียดไหมพี่ไม่เคยเครียดเลยนะเพราะว่าพี่กลับคิดว่าเขาทุกข์ร้อนมาเนี่ยเขามาหวังพึ่งรายการเรา
เราต้องทำให้ดีที่สุดแล้วต้องเป็นกำลังใจให้เขาให้มากที่สุด
เท่าที่เราจะทำได้ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเลยเวลาที่เห็นชีวิตของพวกเขาพี่สู้เพื่อพวกเขาด้วย
มีการสมทบทุนให้ทุนพวกเขา
น้องเท่เนี่ยครอบครัวนี้พี่ยังซื้อเครื่องสังกฐานซื้ออะไรกลับไปนะบอกว่าหนูไปถวายผ้าไตรเครื่องสังกฐานนะ
จะได้ทำบุญทำกุศลเอาบุญช่วยกัน
ก็ฝากติดตามรายการด้วยนะครับเกมต่อชีวิตนะครับในวันนี้นะฮะทุ่มสิบห้านาทีนะครับทางช่องไทยรัฐทีวี
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับก็พบกันทุกเสาร์ทุกอาทิตย์เลย
วันนี้เป็นเทปแรกนะครับที่จะออนแอร์ไปคิดว่า ติดตามได้หลายช่องทางมากนะครับ
สำหรับท่านที่ดูแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าเห็นว่าข้างบ้านเราเกิดวิกฤตหรือครอบครัวของท่านเนี่ยเป็นมีวิกฤตจริงๆเนี่ย

ในรายการตอนทุ่ม สิบห้า นาทีแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะส่งเรื่องวิกฤตชีวิตของแต่ละครอบครัว
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของท่านเองหรือว่าจะเป็นครอบครัวของคนที่ท่าน

เป็นวิกฤตนะคะในครอบครัวจริงรายการนี้ไม่ได้หวังให้ทุกคนรวยหรือว่าอะไร
เพียงแค่ช่วยเหลือณเวลาตอนนั้นเอง
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้กับพี่เอชายามิตรชัยของเราด้วยนะ
เพราะว่าน้ำหูน้ำตาแตกทุกเทปเลยคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมติดตามนะฮะ
แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนักสู้ทุกคนทุกครอบครัวที่จะมาในรายการเกมต่อชีวิต
เรามาลุ้นต่อชีวิตไปกับพวกเขาด้วยกันทุ่มสิบห้านาทีคืนนี้เทปแรกนะคะ
วันนี้หมดเวลาของบันเทิงไทยรัฐแล้วนะครับ
ขวัญเชอรี่และพี่เอชายามิดชัยลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ